นี่นะคะกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอีกแล้วเกี่ยวกับตู้ปันสุกนะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตลาดย่านปฐุมธานี
ผู้หญิงคนนี้นั่งขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนมกล่องและข้าวสาร
อืมพอสังเกตข้างกล่องนมมีข้อความบอกว่าหยิบคนละกล่อง นี่ไง
นี่ค่ะ ก็เลยเชื่อว่าหยิบมาจากตู้ปันสุกแล้วเอามาขายต่อ
อืมผู้ใช้เฟซบุ๊กบอกว่าณตลาดแห่งหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
ข้างกล่องนมยังมีเขียนอยู่เลยว่าหยิบตามจำนวนที่พอเหมาะ
รู้ว่าเอามาจากตู้ปันสุกมันไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดต่อจริยธรรม
อาจจะเดือดร้อนจริงแต่ควรจะมีวิธีทำมาหากินอย่างอื่นไหม
ครับ อืม นี่นะคะ คนที่เห็นภาพนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายนะคะ
ก็บอกว่าก็บางคนเขาอาจจะลำบากจริงจริงอืม
เอามาม่าเอานมมาขายเนี่ยมันจะสักกี่บาทกันเชียวอย่าไปว่าเขาเลย
ครับ บ้างก็บอกว่ามันไม่เหมาะสมอะค่ะ อืมอ่าส่วนเรื่องของตัวเลขนะครับ
วันนี้ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยตัวเลขเป็นศูนย์นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับนับว่าเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ
ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยคือขึ้นเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ
แล้วก็มีผู้ที่รักษาหายเพิ่มห้ารายนะครับสามารถกลับบ้านได้ไม่มีผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ไทยยังมีผู้ป่วยรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเรื่องของโควิดสิบเก้าอีกหกสิบสามรายเท่านั้น
นี่นะฮะยอดผู้เสียชีวิตสะสมคือห้าสิบหกศพนะครับแล้วก็ป่วยสะสม สามพันสี่สิบ รายนะครับแต่ว่าหายไปเยอะแล้ว
ความคืบหน้าการผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับ ตอนนี้เริ่มทดลองฉีดวัคซีนในลิงไปแล้วนะครับ
ต้องรอผลนะครับถ้าหากผลออกมาดีทางทีมวิจัยคาดว่าจะสามารถทดลองฉีดให้กับอาสาสมัครหนึ่งร้อยคนแรกได้ ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
อืมอ่าเราก็ทำของเราอยู่ทดลองของเราอยู่นะครับขณะเดียวกันหลายประเทศก็ทำอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะก็เป็นช่วงของการรอผลเหมือนกันว่าจะได้ผลมากน้อยขนาดไหน นะ นะคะ
ขอให้สำเร็จเร็วเถอะนะครับ